แปดนาฬิกาแปดนาทีกลับมาอยู่ครบกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้ว

ยิ้มรอแล้วเพราะว่าปกติดูข่าวเช้า
เห็นพี่บุ๊คกับพี่ดาวยิ้มรอ ทุกวัน เลย ยิ้ม ตลอด โอ้ย

วันนี้เป็นวันแรกที่น้องน้ำแข็งเรายิ่งยิ้มกับพี่นะ

หัวเราะแบบพี่เขาดิ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐกับทิศเป้มาแล้วครับ

แถวกินไอติมครับผมจะเป็นแบบไรนั้นนะครับ คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ แหมผมก็จะเป็นคุณบุ๊คคุณดาว ไปติดตามชมได้เลยครับ
สงสัยอากาศจะร้อนครับคุณผู้ชมครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้หมดล่ะครับในเวลาช่วงนี้ครับ
เรียงแถวเข้าคิวกันอยู่นี่เพราะคลายร้อน

นั่นนั่นทำไมกลับหัวอย่างนั้นล่ะครับคนขายไอศครีม
หรือว่าเราตาลายแต่นี่มันจริงนะครับ
โอ้ยโอ้ยทำได้อย่างไรนี่ครับ
เรียกรอยยิ้มและเรียกลูกค้าได้อีกต่างหาก
นี่ไม่รู้จะรอให้ผมกินอะไรกันแน่ครับคุณแม่คุณพ่อครับ
หลอกให้ผมกินแล้วไม่ได้กิน
อย่างนี้ให้ผมกินแต่ข้าวต้ม

มัม

ง

ทำไมเค้กก้อนนี้มันเหนียวและเคี้ยวยากจังเลย
กรุบกรับกรุบกรับแม่เย็นก็เย็น

ขอกินทุกก้อนเลยแล้วกันนะครับ
และครูอย่างฉันวันนี้มีความสุขจ

นี่คือการพลาง
ตัวแบบแยบยนต์ที่ไม่มีใครเห็นนี่

เอ๊ะ หรือจะตั้งชื่อใหม่ว่าเหมียวอิด

แล้วขอพลางตัวดีกว่าครับหนึ่ง
แซ่บแวบเป็นเหมียวอิดบล็อกเป็นไง

ไหมครับเมียวเมียวไม่มีคนเห็น

ราวของสองสัตว์โลกผู้ยิ่งใหญ่ระหว่าง
ลูกหมูกับแม่วัว แม่วัวครับ

แม่หมูผมหายไปไหนครับผม

วัวไปเลยครับ แต่แม่ครับขาผมสั้น
มากนะแม่วัว แต่ก็เชื่อใจนะ

นะครับครับครับครับขอบคุณ
ครับแม่วัวครับ ถ้าเป็น
แบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า

แปลกดีนะครับ